ของการแข่งขันที่เกี่ยวกับอาหารกันดีกว่า
เป็นการแข่งขันลีลาตำข้าวแบบโบราณค่ะ
ในงานมหกรรมของดีวิถีเมืองแก่จังหวัดสุรินทร์
ม่วนคักม่วนแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยดูดูดู
แหมลีลาทั้งผู้แข่งทั้งผู้เชียร์ไม่ยอมกันเลยนะจ๊ะ
นี่คืองานมหากรรมของดีวิถีเมืองแก่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เขาจัดการแข่งขันตำข้าวโบราณลีลาซึ่งก็จะมีตัวแทนหมู่บ้าน
มาทั้งหมดสิบเก้าหมู่บ้านเยอะนะทีมละสามคนนะคะมาช่วยกัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุเนาะที่เขามีความสามารถในการตำข้าวฝัดข้าวอะไรแบบนี้นะคะ
เขาเรียกได้ว่าเป็นผู้ชำนาญการดีกว่าแล้วก็มีอุปกรณ์แบบครบครันเลย
ไม่ว่าจะเป็นครกโบราณครกกระเดืองอะไรต่างแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีสากกระเบือไม้ยาวนะกระด้งฝัดข้าวแล้วก็ข้าวเปลือกอันนี้สำคัญ
นี่คุณดูเอานะเวลาเขาตำลงไปมันจะสับหว่างกันพอดี
มันจะสลับกัน นะเห็นไหมดูเหมือนว่าเขาจะตำไปเรื่อยแต่มันจังหวะมันพอดี
มันต้องมีจังหวะนะเห็นไหมต้องเข้าขากันด้วยนะ
แต่ละทีมก็ต้องเร่งเทข้าวตำข้าวสลับกันไปตามจังหวะเพลงด้วยค่ะ
ต้องโยกย้ายต้องมีลีลาด้วยนะส่วนคนฝัดข้าวก็ฟัดไปฟัดไปฟัดไป
ฝัดไปโยกไปฝัดไปเด้งไปโอ้โหเป็นแบบสีสันที่ดูน่ารัก
แล้วดูอบอุ่นมากคุณหาชมได้ยากนะคะเราไม่ได้เห็นงานโบราณแบบนี้กันนานแล้ว
ในช่วงก่อนนี้โควิดนะก็ไม่ต้องได้จัดงานกันมาตั้งหลายปี
บางทีอาจจะยาดมกับยาหม่องอะบอกอย่างนี้ละกัน
การเปิดโอกาสให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขานำของดีที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบลเมืองแก่นะ
ทั้งรูปแบบวิถีชีวิตการประกอบอาชีพผลิตภัณฑ์ชุมชนด้านต่าง
ผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม
ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจัดแสดงอันนี้คุณดูเห็นไหม
นี่ข้าวเปลือกอย่างนี้นะคะก็มีการจัดจำหน่ายเยอะแยะ
ใช่ข้าวสุรินเขาก็ เขาบอกว่าข้าวสุรินนี่ขึ้นชื่อ
ใช่แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนช่องทางการตลาด
แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านด้วยนะคะ
อันนี้เนี่ยเป็นของดีของเขาก็มีอะไรมาขายเยอะแยะมากมายหลากหลายอย่าง
ผมว่าน่าจะเป็นสมุนไพรนะเมื่อสักครู่ อาจจะมีพวกสมุนไพรแล้วก็ของดีของตำบล

เออไม่แน่ใจอะ เป็นสัตวแพทย์มาทำวิธีการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ
อันนี้คลินิกประมงคลินิกประมงเนี่ยเขาก็จะมีออก

อะไรอย่างนี้ เยอะแยะมากมาย
เออน่าไปนะงานเนี้ย โอ้นั่นกล้วยเหรอ ใช่กล้วยหอม

เป็นของดีจริง เอาถุงผ้าเอาตะก้าไปด้วยนะ ไปแบกของกลับ เขาก็ไม่ได้ สนุกเลย
ตัดสินมาหรอกว่าใครอะไรชนะยังไงนะแต่ว่าก็ดูกันเป็นสีสัน
แล้วก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานสร้างความรักความสามัคคีกัน
แล้วก็สืบสารประเพณีโบราณด้วยเพราะเราไม่ค่อยเห็นเขามานั่งตำข้าว
เดี๋ยวนี้ก็สีเอาในโรงสี เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้แล้วนะ น้อยมาก

ความสนุกสนานสามัคคีด้วยอยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นบ่อยในหลายชุมชนนะคะ